ไปดูของขวัญที่จะให้คุณแม่เนื่องในวันแม่กันบ้างดีกว่า
เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้ใครหลายคนสั่งจอง
เพราะว่ารู้สึกปีนี้เนี่ยเทรนด์ของวุ้น
วุ้นกะทิเนี่ยมาแรงเหมือนกันนะมาทำเป็นรูปต่างได้ด้วยไงคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูสองร้านสองจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
เขาทำวุ้นกะทิแบบนี้ในรูปแบบต่างดูสิคะ
เป็นดอกมะลิวันแม่เป็นพวงมาลัยวันแม่
สวยงามทานได้อร่อยด้วยนะคะ
โดยวุ้นสีฟ้าสดใสแล้วก็ตกแต่งด้วยรูปพวงมาลัยดอกไม้
รวมถึงมีข้อความบอกรักแม่แบบนี้ค่ะ
เป็นไอเดียของคุณรุ่งทิพย์เลี้ยงสมบูรณ์หรือว่าคุณนุ้ย
เป็นพนักงานขายรถยนต์ของบริษัทแห่งหนึ่งที่อ่างทอง
แล้วคุณนุ้ยเขาจะใช้เวลาว่างหลังเลิกงานทำขนมขาย
จะได้สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วย
คุณนุ้ยก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าทำขนมขายมาสองปีกว่าแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยใกล้วันแม่เลยปิ๊งไอเดียว่าเปิดให้ลูกค้าเนี่ย
ได้สั่งจองวุ้นกะทิแบบนี้
จะได้นำไปเป็นของขวัญมอบให้กับคุณแม่
แล้วเลือกรูปแบบได้ด้วยนะคะรูปหัวใจ

รักคุณแม่หรือว่าเขียนชื่อคุณแม่ลงไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะก็อิ่มอกอิ่มใจทานได้อิ่มท้องด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณนุ้ยกันหน่อยนะคะ
สนใจที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สี่ หก พี่นุ้ยค่ะ มีทั้งหมด ห้า รูปแบบนะคะ จะเป็นแบบเค้กปอนด์แบบรูปหัวใจ แบบกล่องวงรี เข้าไปในเฟซก็ได้ค่ะ N U Y N U Y รีบสั่งจองนะคะ ช้าหมดอดไม่ได้ให้แม่นะคะ นี่ต้องรีบสั่ง จองเดี๋ยว ช้าหมดจะอดไม่ให้ไม่ได้ให้แม่นะคะ ครับครับ
แบบนี้คุณผู้ชมราคาก็ไม่แพง
กล่องหนึ่งก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง สี่ร้อย บาท
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่รูปแบบว่ามันยากง่ายขนาดไหน
ซึ่งพี่หนุ่ยเขาก็บอกนะบอกว่าพอทำแบบนี้มา

แล้วก็มีรายได้เสริมมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
ดังนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่นึกได้แล้วว่าจะซื้อเนี่ยค่ะวุ้นแบบนี้
ให้คุณแม่สั่งจองได้เลยเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะคะ
นำไปมอบให้นำไปกราบคุณแม่และอย่าลืมทานด้วยกันด้วยนะฮะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะนอกจากที่อ่างทอง

ไปที่สุราธานีคุณสารินีกิติสุขตระกูล
เป็นเจ้าของร้านออนไลน์ชื่อว่าร้านบ้านไอติมแอนด์วุ้น
ก็เร่งมือเลยค่ะตอนนี้ทำเค้ก
เป็นเค้กวุ้นกะทิบอกรักแม่
แล้วก็ลูกค้าเขาบอกว่าลูกค้าสั่งมาเยอะมากเลย
เดอร์ในเฟซบุ๊กก็เลยต้องเร่งมือหน่อย

บอกว่าเคยทำงานบริษัทขายรถยนต์ที่กรุงเทพตั้งแต่ ห้า ปีก่อนแล้ว
ทีนี้ตัดสินใจมาเอาดีทางด้านนี้ดีกว่า
ก็เลยลาออกจากงานมาเปิดเป็นร้านขายของออนไลน์
ก็รับทำเค้กแล้วก็รับทำขนมไทย
แล้วยิ่งเดือนนี้เดือนสิงหาคมวันแม่ค่ะ
ลองทำเค้กวุ้นกะทิแบบนี้ขาย

ลูกค้าก็สั่งเยอะนะในพื้นที่สุราธานีค่ะ
เพราะว่ายอดสั่งจองเพิ่มขึ้นจากยอดขายปกตินี่กว่า สอง เท่าเลยนะคะ
ราคาที่ร้านนี้เขาขายปอนด์หนึ่งหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
แล้วแต่ละวันทำเยอะขนาดไหนนักข่าวเราก็ถาม
พี่สารินีบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยทำวันละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปอนด์นะคุณ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหถ้าทำแบบนี้นี่คือรายได้ดีมากเลยนะคะ
ดังนั้นใครที่สนใจขึ้นเบอร์ติดต่อให้เหมือนกันนะคะ

ชื่อว่าสาริสาริบ้านไอติมแอนด์วุ้น
นี่แหละค่ะก็จะได้เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่จะมอบให้กับคุณแม่